ต่อที่คนสวยใจดีกันบ้าง
เบลล่ารานีค่ะช่วงนี้โควิดระลอกที่สามบอกเลยว่าหนักหน่วงมากๆนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายขายของมาออก
ไม่เป็นไรจ้ะให้เบลล่ารานีช่วยขายกับโครงการเบลล่าช่วยขายนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพนะเรียกว่าช่วยขายของทุกอย่างจริง
สากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะคือพ่อค้าแม่ค้าก็ส่งของมาให้เบลล่าช่วยรีวิวนะ
มีทั้งของกินของขาวของหวานมาครบ
ผลไม้เสื้อผ้าชุดนอนผ้าถุงผ้าพื้นเมือง
ของที่ละลึกโอ้โหเยอะไหมล่ะคุณผู้ชมค่ะทุกทิศทั่วไทยไปเลยนะจ๊ะ
ช่วยอะไรช่วยได้หมดค่ะด้วยการโพสต์ลงไอจีสตอรี่
แล้วคุณผู้ชมคิดดูนะคนติดตาม ไอ จี เบลล่าเนี่ย เจ็ดจุดหก ล้านคนเยอะมาก
ช่วยได้เยอะนะเพราะว่าคนตามเขาเยอะไง ใช่ค่ะ
นี่แล้วได้ละครส่งด้วยลูกแม่ค้าด้วยแบบนี้น่ารักดีนะคะ
ซึ่งนับตั้งแต่เปิดโครงการกระทั่งเมื่อวานนี้นะตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ช่วยมาเกินหนึ่งร้อยล้านค้าแล้วนะ
เยอะมากเลยความตั้งใจก็คืออยากจะช่วยเป็นกำลังใจเล็กนะให้กับคนที่ประกอบธุรกิจทุกคนเลย
ซึ่งตั้งแต่ที่เปิดรับช่วยรีวิวเนี่ยก็เห็นความตั้งใจของทุกร้านเลยค่ะ
ใช่ค่ะนอกจากเบลล่าเนี่ยช่วยรีวิวร้านอาหารนะคะสำหรับสาวสวยคนนี้เธอช่วยเลยค่ะ
บริจาคเงินไปเลยค่ะสำหรับน้องปันนั่นเองนะคะ
ปันสุทัศตาค่ะร่วมบริจาคเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทนะคะ
ให้กับทางโรงพยาบาลวัชิระค่ะ
เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านไอจีส่วนตัวบอกว่า
ความดันลบขั้นวิกฤตให้กับโรงพยาบาลวัชิระ
ตอนนี้จำนวนคนติดเชื้อยังสูงมากนะคะตามจากข่าวเนาะ
แล้วก็จะมีเตียงไม่เพียงพอสำหรับการรักษาผู้ป่วยด้วย
มาร่วมกันบริจาคเพื่อช่วยชีวิตคนไทยด้วยกันค่ะ

สะดวกแบบไหนก็ทำกันไปแบบนั้นแล้วกันนะคะ